เมื่อคืนเกิดเหตุการณ์นะไฟไหม้ที่เรือนจำนะ
ใช่ค่ะเรือนจำกลางคลองเปรมนะคะ
ตรงนั้นเป็นแดนฝึกวิชาชีพเกิดขึ้นสักช่วงประมาณสี่ทุ่มสี่สิบนาทีนะคะ
แล้วเดี๋ยวต้องมาดูค่ะว่าเช้าวันนี้เนี่ยมีการเข้าไปตรวจสอบ
มีการรวบรวมเอกสารพยานหลักฐานต่างยังไงบ้าง
ดูตั้งแต่เมื่อคืนก่อนค่ะสี่ทุ่มสี่สิบที่ว่า
ไฟไหม้ในอาคารแดนฝึกวิชาชีพเรือนจำกลางคลองเปรมนะคะ
จุดตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นอาคารที่ปลูกติดติดกันสามหลัง

เจ้าหน้าที่กรมราชธรรมต้องประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิง

ใช้เวลาอยู่โอ้ยกว่าจะดับเพลิงได้ก็เที่ยงคืนนะคะ
และเช้าวันนี้ทางตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
รวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ก่อนที่จะสรุปสาเหตุการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้

ก็คือนายสหการเพชรนรินบอกกับผู้สื่อข่าว

บอกว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นอาคารฝึกวิชาชีพแดนสี่ค่ะ

ต้นเพลิงอยู่ห่างจากเรือนนอนผู้ต้องขังแค่ร้อยเมตรเองนะคะ
และจุดที่เกิดเหตุเป็นอาคารครึ่งปูนครึ่งไม้
สุดโทรมค่ะอาคารเก่าอายุสักห้าสิบกว่าปีแล้ว
สร้างมาตั้งแต่มีเรือนจำกลางคลองเปรมเลย
ที่ผ่านมาก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า
นี่พยายามประสานทางการไฟฟ้าเข้ามาตรวจสอบ

ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายนะคะทรัพย์สินเสียหายเฉย
คือปกติจะมีผู้ต้องขังมาฝึกวิชาชีพช่วงกลางวัน
สักสองร้อยคนกลางคืนไม่มีใครอยู่มีเจ้าหน้าที่อยู่เวรเท่านั้น
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะพันธ์ตำรวจเอกทวีสอด
ซึ่งจริงเมื่อคืนก็ได้ไปติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ด้วยนะ
บอกว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้คือ
ต้องรอให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอีกครั้งนะฮะ
จากการประเมินสถานการณ์เบื้องต้นพบว่าอาคารดังกล่าวไม่มีคนอาศัยอยู่
และเป็นสารที่ประกอบเฟอร์นิเจอร์นะเป็นอาคารเก่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครเจ็บใครตาย
และสิ่งที่ยืนยันก็คือไม่ใช่การก่อเหตุของนักโทษแต่อย่างใด
ใช่แต่จุดตรงนั้นคุณมันเก็บพวกอะไรอุปกรณ์ช่างงานไม้ต่าง
พอเกิดไฟลามแล้วมันลามเร็วเพราะว่ามีวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงอยู่ไงคะ